พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศวัดต่างกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่มีการผ่อนปลนมาตรการผ่อนปลนออกมาเมื่อสามพฤษภาคมเนี่ยนะคะ
วัดต่างบรรยากาศคึกคักมากขึ้นโดยเฉพาะคนที่ไปส่องหาเลข
อ่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเตรียมแล้วจะต้องเอาเลขเหล่านี้ไปใช้งานแล้วเนี่ยนะคะ
หกพฤษภาคมนี้นักเสี่ยงโชคค่ะเขาไปขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่ตะเคียนทองนางกวัก
ภายในวัดดอยแท่นพระผาหลวงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่าจุดนี้ก่อนโควิดจะมามีคนถูกรางวัลกันเยอะ
ได้เลขเด็ดไปเยอะช่วงถึงสองสามวันนี้ก็จะเห็นชาวบ้านเริ่มไปส่องหาเลขเด็ดกันมากขึ้นนะคะ
หลังจากอัดอั้นมานานเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วแหละ
วันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้จะมีการจับรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
นักเสียงโชคเขาก็ต้องออกตามหาเลขเด็ดกันหน่อยนะคะ
จากเจ้าแม่ตะเคียนทองภายในวัดแล้วซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนไปกราบไหว้บูชา
เอาแป้งไปถูไปทากันแล้วเนี่ยนะคะยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีก
ภายในวัดนี้อีกสองอย่าง พระพุทธรูปนั่งหันหลัง
เออ เอาสิ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะในประเทศไทยนะคะ บอกว่าเป็นแห่งเดียวเลยในประเทศไทยที่วัดนี้
นอกจากนี้ค่ะมีรอยพระพุทธบาทจำลองขนาดใหญ่อยู่ในพระวิหารอีกด้วยค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามอย่าลืมนะคะ ใส่แมสหน้ากากอนามัยล้างมือให้เป็นประจำ
แล้วก็อย่าลืมเว้นระยะห่างทางสังคมด้วย